ซึ่งเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงทั้งคู่เลยนะครับ
คือไปดูที่นี่ก่อนที่บางเสาทงที่สมุทรปราการ
ที่นี่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่ง

ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือเขาเป็นไฟเขียว
ดีรถกระบะพุ่งมาชนครับ
จากนั้นรถกระบะก็สะบัดแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์
เกิดขึ้นเช้ามืดนี้นะฮะทำให้เหตุการณ์นี้
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายแน่นอน

เมื่อสักครู่เห็นแล้วนะครับว่าเขาถูกคอนโซลหน้าเนี่ยนะฮะ
ของรถกระบะของเขาเองอัดร่างของเขาติดกับเบาะที่นั่ง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างมางัดรถ
แล้วก็นำคนเจ็บก็คือนายทศพรกมลวรรณยูอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เป็นคนขับรถกระบะฟอร์ดสีน้ำเงิน
อกจากนี้ในเหตุการณ์นี้ก็ยังมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ก็คือนางสาววันนิดากลิ่นสุวรรณอายุ ยี่สิบหก ปี

ก็คือนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
แล้วก็มาจอดติดไฟแดงอยู่บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุพอดีเลยนะครับ
และถูกรถกระบะเมื่อไปชนกับรถบรรทุกแล้ว
มันก็สะบัดมาโดนรถจักรยานยนต์จนเธอถูกเฉียวชนไปด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนขับรถบรรทุกรถพ่วงคันนี้
ก็คือนายกิจการบุญสุขนะครับยืนรอให้การกับตำรวจ

บอกว่าเขาขับรถมาถึงที่เกิดเหตุก็คือกลางสี่แยก
การเคหะเมืองใหม่บางพลีที่อำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้
ขณะนั้นเองนะฮะเขาก็เห็นรถกระบะ
วิ่งมาจากทางด้านซ้ายมาจากบางพลีนี่แหละฮะ
แล้วก็ฝ่าสัญญาณไฟแดงในฝั่งของรถกระบะออกมา
ตัดหน้ากระชั้นชิดเพราะว่าฝั่งเขาฝั่งไฟเขียว
เขาก็กำลังออกตัวทีนี้เขาก็เบรกไม่ทันครับ
ก็มีการชนกันกลางลำอย่างแรงเห็นไหม
รถกระบะมาชนกลางลำเลยนะครับ
ซึ่งตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาคนขับรถพ่วงนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ว่าใครฝ่าไฟเขียวฝ่าไฟแดงอะไรกันมานะฮะ
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

เป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อ

อยู่บริเวณจุดยูเทิร์นหน้าโรงเรียนสันทรายวิทยาคม
ถนนสันทรายแม่โจ้ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
แล้วคุณคิดดูว่าเหตุการณ์นี้นะ

ทุกพ่วงที่เขากำลังกลับรถอยู่

ตัวของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ค้างอยู่บริเวณคานข้อต่อ
ระหว่างหัวรถพ่วงกับตัวลูกพ่วง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำเครื่องมือตัดเหล็ก

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะฮะ

ขับรถพ่วงมาจากตำบลแม่แฝก
แล้วก็จะมากลับรถตรงจุดเกิดเหตุนี้
คือหน้าโรงเรียนสันสายวิทยาคม
ซึ่งขณะนั้นเองเขาก็มองซ้ายมองขวา

เห็นแค่รถกระบะวิ่งมาไกลแค่คันเดียวเท่านั้น

ได้ยินเสียงเหมือนมีรถมาพุ่งชนรถของเขา
ตอนนั้นเขาไม่รู้นะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้มาจากไหน
เพราะว่าตอนที่มองซ้ายมองขวาแล้วมองไม่เห็นจักรยานยนต์นะฮะ

แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
แล้วก็รอให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ

ในการสอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อสรุปหาสาเหตุแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถพ่วงต่อไปนะครับค่ะ
อาจจะด้วยความมืดด้วยนะคุณนะ
เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงค่ำคืนอาจจะมองไม่เห็นรถเล็กด้วยนะฮะ